รวมความรักของทุกคนเพื่อ เพื่อพ่อของเรา
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์
คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย
เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่
สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
วิ่งตบกันราวกับนกที่พบเห็นดินเพื่อฝ่าลม
และฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน
ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน
ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
การเดินทางสร้างเราให้เติบโตขึ้นมาในทุกคราว
การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย
เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่
พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่
เสียงความห่าวเกิดต่อมาให้โลกขึ้นมา

不管路途有多遥远，重现那蓝天。
不管是多么的遥远，让你和我的爱奔向蓝天。
มนตาคินาที่เราเห็นเป็นธรรมดาที่ปัญหากว่างนั้น
ชีวิตต้องฝ่าฝั่งอุปสรรคนับพัน
จะกระยะทำงูหัวหวากน้ำเท่าไรไม่ยัน
หนทางข้างหน้าที่เราเห็นเป็นธรรมดาที่ปัญหาขวางกันชีวิต
ต้องฝ่าฟันอุปสรรคน้ำ
พัง จักรยานก็

เท่าไรไม่ยัน แม้ว่าเราฝ่าฟัน
ผ่านพ้นไป
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยา
กันทางจะใกล้หรือไกล
จะเจอ
我的爱ปั่นจักรยานไป
ปั่นปั่นจักรยานกัน
ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ

ปั่นปั่นจักรยานไป
ปั่นปั่นจักรยานกัน

ปั่นปั่นจักรยานกัน
ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบาน

ใจจะแสนชื่นบาน
ให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านสองล้อเรา
รวมความรักของทุกคน
เพื่อ
ของเรา
โลกแขกเตอร์โลกแขกเตอร์โลกแขกเตอร์
ก็ย้ำกันหน่อยนะสำหรับโครงการปั่นเพื่อพ่อ

ใครที่เตรียมตัวเตรียมความพร้อมมาแล้วนะคะ

คมนี้เลยแต่ว่าต้องเตรียมความพร้อมร่างกาย

รับประทานอาหารรวมถึงฝึกซ้อมกันมาอย่างดี
ใช่ปั่นเพื่อสุขภาพนะแต่ต้องรักษาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะครับ
ส่วนในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามความสนุกกันต่อในตลอดข่าวนะครับไปกันที่จังหวัดกระบี
เบี้ยวไม่ใช่ โอ้โหไม่เกี่ยวอะไรกับกระทงกระเทียมเลย จังหวัดกระบี่นี่แหละ แต่ที่นั่นเขามี ไปทำไม

ทางม้าลายของเขาไม่ธรรมดานะ
วาดลวดลายเป็นรูปสัตว์ด้วย
โอ้โหสวยงามขนาดไหนไปติดตามครับ

โอ้ยน่ารักมากเป็นรอยเท้า
เดี๋ยวคุณเคลียร์กับผมก่อนเรื่องกะบี่ไร้เทียมทาน

ดิฉันก็คิดถึงของกินก่อนเลย
กลับมาที่เรื่องของทางมาลัยที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นะฮะ

เป็นทางมาลายที่หลากหลายรูปแบบน่ารักที่จังหวัดกระบี่ครับ
เขามีอยู่หลายจุดนะครับแต่ละจุดก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ
หรือว่าแยกเสือเขี้ยวดาบนะครับ
ก็จะสกรีนเป็นรูปเท้าเสือ
ให้เห็นถึงความแบบว่านี่แหละรอยเท้าของเสือ
ส่วนที่สี่แยกนกอินซีครับที่บริเวณถนนมหาราชก็จะเป็นรูปนกอินทรีกลางปีกสยายปีกเลย
เพื่อให้รู้ว่าจุดนั้นคือ แยกนกอินซีอะไรประมาณนี้
ส่วนที่สี่แยกช้างเดาได้เลยว่าเป็นรูปอะไร
รูปช้างเท้าช้าง
ที่บริเวณหน้าเทศบาลเมืองกระบี่ก็จะเป็นรูปเท้าช้างนะครับสำหรับสี่แยกช้างครับ
ก่อนหน้านี้นะครับทางเทศบาลเมืองกระบี่ได้จะทำทางมาลายเป็นรูปของม้าลายเป็นที่ฮือฮามาแล้วรอบหนึ่ง ค่ะ
มาคราวนี้ครับนาย กีรติศักดิ์ ภูเก้าล้วนนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่นะครับ
บอกว่าการทำม้าลายเป็นรูปสัตว์ต่างก็เพื่อสร้างสีสันนั่นเอง
ตามปกติทั่วไปเนี่ยทางม้าลายก็จะเป็นแค่เส้นสี่เหลี่ยมเหมือนกันทั่วโลกนะ
แต่เพื่อสร้างสีสันให้กับจังหวัดกระบีที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองศิลปะ

นี่นี่นกอินซีนี่ อ่าเป็นไงล่ะ
หลังจากเริ่มดำเนินการก็มีนักท่องเที่ยวประชาชนนะครับให้ความสนใจมาถ่ายรูป
ส่วนงบประมาณนั้นก็เป็นงบปกติเท่ากับการตีเส้นตารางเมตรละสองร้อยเจ็ดสิบบาทนั่นเอง
และมีอายุการใช้งานประมาณ สามถึงสี่ ปี
ซึ่งคุณผู้ชมหากไปเยือนจังหวัดกระบีก็อย่าลืมไปแวะเซลฟี่กับทางม้าลายน่ารัก
แต่ก่อนจะแวะนี่ต้องรอสังเกตดูรถก่อนนะคะ
ไม่ใช่ว่าจอดเซลฟี่กันกลางถนนเลย ไม่ได้รถก็นะติดกันยาวเลย เอออย่างนั้นแหละ
อันตรายด้วย ใช่แล้วเอาล่ะช่วงนี้ช่วงปลายปีแบบนี้เชื่อว่าเป็นฤดูการท่องเที่ยวของคนไท

เริ่มที่จะหนาวแล้วและอีกหนึ่งสิ่งก็คือ
แต่ว่าถ้าเรานึกถึงทุ่งทานตะวันที่สวยงาม
หลายคนก็จะต้องนึกถึงสระบุรีลบบุรี

ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมานั่นเอง

ติดตามกันเลยกับคุณวัชรีดวงใสค่ะ

กลายเป็นภาพที่ถูกแชร์แล้วก็ไลค์กันเยอะมากค่ะ
สำหรับดอกทานตะวันที่บานสะพรั่งต้อนรับลมหนาว
เต็มท้องทุ่งไร่มณีสวนจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
แต่ละวันนะคะมีนักท่องเที่ยวมาชม

บนพื้นที่กว่า ห้าร้อย ไร่แห่งนี้

ดอกทานตะวันบานรับแสงอรุณยามเช้า

ตอนนี้กลายเป็นทุ่งทานตะวันที่สวยงามและใหญ่ที่สุดอีกหนึ่งแห่ง
มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจและเดินทางไปแชะแชะแชะ
พร้อมกล้องและโทรศัพท์คู่ใจ
ชมความสวยงามของธรรมชาติยามเช้า
ในช่วงหน้าหนาวกันอย่างต่อเนื่อง
จรรย์คำสมัยเจ้าของไร่เล่าว่า

ตัดสินใจเปลี่ยนจากการปลูกไร่ข้าวโพด
ปลูกต้นทานตะวันเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา

ทำให้ข้าวโพดที่ปลูกมีผลผลิตต่ำ
และขาดทุนสะสมมาสองปี
ผ่านไปสองเดือนจากภูเขาโล่ง

ที่ออกดอกเบ่งบานล้อกับแสงแดดเต็มพื้นที่
สะดุดตาคนที่เดินทางผ่านไปผ่านมา
จึงทำให้เกิดกระแสแชร์ภาพในโลกโซเชียล
และมีประชาชนสนใจจำนวนมาก

ซึ่งทำข้าวโพด
เศรษฐกิจทางไร่ข้าวโพดไม่ไม่ได้นะครับ

ก็เลยลองหันมาปลูกทานตะวันดูนะครับ
ก็ จะปลูก ผลผลิตส่ง ทำท้องตลาด
แต่ไม่ไม่คิดว่าจะได้รับ
จากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับ
จรรย์ยอมรับว่าแม้ผลผลิตจากทานตะวันจะน้อยกว่าข้าวโพด
แต่เสน่ห์ของทุ่งทานตะวันมีผลตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี
เพราะดอกทานตะวันกับวิวบนเนินเขาเรียงรายซ้อนกัน
เป็นภาพทุ่งสีเหลืองอร่ามมองแล้วสบายตา
โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวนี้ดอกทานตะวันจะเบ่งบานสวยงาม
ไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหนก็ดูสวยงามสดใส บรรยากาศก็เป็นธรรมชาติมากๆค่ะ
แต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติไปชมความสวยงามของทุ่งสีเหลืองแห่งนี้
เฉลี่ยวันละ สามพัน ถึง สี่พัน คน ส่วนวันหยุดสุดสัปดาห์มากถึง ห้าพัน คนต่อวัน
และหลังจากนี้ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันแห่งใหม่ให้นักท่องเที่ยวได้ชมทุกปี
กฎเกณฑ์การเข้าชมสามารถเข้าไปในไร่สวนทานตะวันเพื่อถ่ายรูปได้ แต่ห้ามหักต้นและเก็บดอกทานตะวันไปแค่นั้นค่ะ
ส่วนปีหน้าจรรย์บอกว่าจะปลูกพืชเพื่อการเกษตรเหมือนเดิม และเมื่อเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวจะปลูกต้นทานตะวัน
แต่ปรับเปลี่ยนเป็นการปลูกครั้งละ หนึ่งร้อย ไร่ เริ่มปลูกจากด้านล่างสุดก่อน ถัดไปอีก สิบห้า วันก็จะปลูกอีก หนึ่งร้อย ไร่
ทำแบบนี้จนปลูกไปจนถึงหน้าถนน เพื่อให้ทานตะวันออกดอกไม่พร้อมกัน และต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่
ปีหน้า จะพยายาม ทำให้ถึงปีใหม่นะครับก็จะปลูกทีละร้อยกว่าไร่ ครับ
ห่างสักระยะ สิบห้า วันปลูกอีกร้อยกว่าไร่ สิบห้า วันปลูกร้อยกว่าไร่
ทีนี้จะทำให้ถึงปีใหม่นักท่องเที่ยวจะได้ชมได้ ทั่วถึงกัน
ใครอยากไปสัมผัสความสวยงามถ่ายรูปเล่นในทุ่งดอกทานตะวันแห่งนี้ก็แวะไปได้เลยค่ะ
สามารถขับรถลัดเลาะเข้าไปชมได้ ชอบจุดไหนก็จอดรถถ่ายรูปจุดนั้น
ค่าผ่านทางคนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ความสวยเกินราคาเดินทั่วไร่ได้เลย
เพลิดเพลินใจอากาศดี ไรที่นี่ก็ปราศจากการฉีดสารเคมี
สังเกตได้จากสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตามดอกทานตะวันค่ะ
ดอกทานตะวันที่ไร่มณีสวนนะคะ คาดว่าจะหมดในวันที่ สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
แต่สำหรับใครที่มาไม่ทันก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าเจ้าของไร่ได้ปลูกไว้อีกบางส่วน
เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ค่ะ

หน้าดิฉันเนี่ยบาน เอ้า
คุณผู้ชมที่ดูไปเมื่อสักครู่ผมแอบเหลือไปดูในไลน์ที่ส่งมา

เห็นเมื่อกี้ผู้สื่อข่าวบอกเราบอกว่า จะบานไปจนถึงวันที่สิบนะครับ
แต่ว่าถ้าหลังจากนั้นมาไม่ทันก็อาจจะมีบางส่วนที่ปลูกเพิ่มเติมไว้ให้ได้ชมกัน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามของเมืองไทยในช่วงฤดูหนาวแบบนี้
เรื่องราวของความสำคัญของธรรมชาติก็ยังมีให้ได้ติดตามนะครับ
กับรายงานของปตทวันนี้จะพาไปดูเรื่องราวของเรื่องของการรักต้นน้ำ
ที่เป็นต้นน้ำเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรติดตามได้ในตอนรักต้นน้ำครับ
สนับสนุนโดยปตท สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนครับ

และที่ลืมไม่ได้เลยนะครับต้นไม้ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของต้นน้ำลำธารครับ
พื้นที่ต้นน้ำถือเป็นแหล่งผลิตน้ำให้แก่ลำธาร
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบไปด้วยภูเขาหรือว่าเนินสูง

ซึ่งปกคลุมไปด้วยสภาพป่าไม้ตามธรรมชาติ

คือสามารถช่วยป้องกันน้ำฝนขณะฝนตก

ส่วนเศษไม้ใบไม้ที่ทับถมผูกพังอยู่บนผิวดินนั้น

ทำให้น้ำเนี่ยมีโอกาสไหลซึมลงไปเก็บสะสมอยู่ในดินได้มาก

ที่สามารถมีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปีครับ
เพราะว่าป่าไม้นะครับมีความสัมพันธ์กันในหลาย ๆ ด้านนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำอากาศสัตว์ป่า
และที่สำคัญครับมนุษย์อย่างเราด้วยครับ
และแน่นอนนะฮะจำเป็นต้องมีสมดุลด้วย
หากสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดถูกทำลายหรือว่าเสียหายไป
ก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับสมดุลธรรมชาติ
และก็จะนำมาซึ่งผลกระทบในอนาคตตามมาเป็นลูกโซ่ครับ
ผลต่อทรัพยากรดินคือทำให้เกิดการชะล้างพังทลายของดิน
โดยปกติต้นไม้มีบทบาทในการช่วยสกัดกั้นไม่ให้ฝนเนี่ยถึงดินโดยตรงครับ
ช่วยต้านทานการไหลบ่าของน้ำ
ช่วยลดความเร็วของน้ำที่จะพัดพาหน้าดินไป
ผลต่อทรัพยากรน้ำคือทำให้เกิดน้ำท่วมในฤดูฝน
และทำให้เกิดความแห้งแล้งในฤดูแล้ง
เมื่อป่าถูกทำลายสัตว์ป่าก็ไม่มีที่อยู่อาศัย
ทำลายแหล่งอาหาร ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ป่า
เพราะฉะนั้นในการอนุรักษ์ต้นน้ำลำธาร
เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนครับ
การอนุรักษ์ป่าต้นน้ำลำธารมีหลายวิธีด้วยกันครับ
ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงรักษาสภาพป่าไม้
บริเวณพื้นที่ป่าไม้ต้นน้ำลำทาน

ประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนตระหนักถึงภัยที่จะเกิดขึ้น

ร่วมมือกันครับปลูกซ่อมเสริมป่า

เพื่อทดแทนป่าที่สูญเสียไป

เพื่อให้ธรรมชาติกลับมาอุดมสมบูรณ์ครับ

สิ่งดีก็จะสะท้อนกลับมาให้กับมนุษย์เราเช่นเคยนะฮะ

อย่าลืมดูแลธรรมชาติรอบตัวคุณ
เพื่อคนรุ่นต่อไปในอนาคตครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ

ปตท พลังที่ยั่งยืน
นี่ก็เป็นเรื่องราวของธรรมชาตินะคะ
ได้รู้กันว่ารักต้นน้ำปลูกพืชปลูกป่า
ต้นน้ำมันเป็นยังไงทำยังไง
แต่ว่าช่วงหน้าใครที่รอเรื่องของของกินอาหารอร่อย
แล้วไม่ธรรมดานะเป็นอาหารที่หาทานยากมาก
แล้วก็ชื่อแปลกมากด้วยแต่ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวสักครู่เดียวค่ะ